มีอยู่หกตลาดด้วยกันนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ไปบลิกคลีนนิ่งหมดเลยนะครับ ตลาดศูนย์การค้าบางแคตลาดกิตติ
ตลาดวันเดอร์ตลาดสุริเศรษฐนนท์ตลาดใหม่บางแคตลาดพาสม
แล้วก็แผงค้าริมบาดวิถีหน้าตลาดบางแคร์ด้วย
นี่ฮะช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ทำความสะอาดแผงค้านะครับฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ
ปรับปรุงพื้นที่ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะฮะฉีดไล่น้ำในท่อ
ระบายน้ำในพื้นที่ขุดลอกท่อตักขยะทำหมดเลยนะฮะ
ฉีดล้างขัดฆ่าเชื้อทำหมดเพื่อความมั่นใจของทุกคนนะครับ
เดี๋ยวจะเปิดตลาดอีกครั้งเนี่ยคือตอนนี้จะปิดสามวันนะฮะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบแปดมีนาคมนะครับสิบเก้ามีนาคมเปิดตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะประเมินเรื่องของผลการตรวจเชิงรุกจากกลุ่มเสี่ยงพร้อมกันไปด้วยนะฮะในช่วงปิดสามวันนี้นะครับ ถ้าพบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนมากเนี่ย อาจจะต้องปิดต่อ แต่ว่าถ้าสามารถคุมได้เนี่ยปิดสามวันนี้เดี๋ยวกลับมาก็น่าจะ ค่ะ
เปิดได้นะครับส่วนเรื่องของการ ประชุมของ ทางในส่วนของกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
กรทมเนี่ยคณะอนุกรรมการบริหารจัดการการให้วัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้ากรุงเทพ
มหานครหารือกันแล้วนะครับ บอกว่าในส่วนของผู้ค้าหรือว่าแรงงานในพื้นที่ตลาด
ในเขตบางแครกรุงเทพเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้มาฉีดวัคซีนจะมีหน่วยบริการเคลื่อนที่
เป็นโมบายยูนิตนะฮะเพื่อจะออกให้บริการที่ตลาดบางแคตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป นะครับ
สิบเจ็ด มีนาคมก็คาดว่าวันหนึ่งก็จะสามารถให้บริการได้สัก ห้าถึงหกร้อย คน
จะให้บริการต่อเนื่องจนกว่าจะครบ หกพัน คนนะครับ ดูตัวเลขโควิด สิบเก้า วันนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในส่วนของไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนนะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เดินทางมาจากต่างประเทศห้านะครับ
ซึ่งมีผู้ป่วยสะสมของไทยณขณะนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด นะครับ
วันนี้ในประเทศที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยนะครับ
ถ้าแบ่งเป็นรายจังหวัดเนี่ยกรุงเทพนี่หนึ่งร้อยนะฮะ สมุทรสาครสามสิบสี่นะครับ
ที่เหลือก็จะแยกกระจายตามจังหวัดต่างนะฮะรวมแล้วสิบคนด้วยกันนะครับ